เราจะพาคุณผู้ชมรวมไปถึงคุณสองท่านเนี่ยค่ะ
ไปร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์เกี่ยวกับมวยไทยค่ะ
ที่ถือเลิกงามยามดีวันนี้วันที่สิบเดือน

เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะทำพิธีบวงสวงค่ะ
ได้สองพี่น้องพระเอกลิเกสุดฮอตค่ะ
ต้องบอกว่าแฟนคลับเยอะมากนะคะนีโน่แล้วก็แน็กกี้ค่ะ
ชมนะคะตั้งใจสลัดมาดพระเอกลิเก
เพื่อมาโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยการ
ไหว้ครูแล้วก็โชว์การเตะต่อยในช่วงพิธีบวงสวงเลยนะคะ

จริงนะคะโอ้โหไม่รู้จะเชียร์ใครเลยนะคะ
มุมน้ำเงินกับมุมแดงและเป็นที่ถูกอกถูกใจ

ซึ่งแม่แฟนคลับก็ไม่ได้มาให้กำลังใจมือเปล่านะคะแน่นอนนี่มาแล้วจ้า
มาพร้อมกับคืนมาลัยน้ำใจมาเป็นปีกมาเป็นปึกมาเป็นแบบว่าโอ้โหแน่นจริง เออเป็นหัวใจ
โดยทั้งคู่นะคะบอกว่าที่รับแสดงเรื่องนี้นะคะเพราะว่าชอบในเรื่องของแม่ไม้มวยไทยอยู่แล้ว
มันเป็นศิลปะการต่อสู้แบบเขาเป็นอะไรวัฒนธรรมเป็นแบบเก่าแก่ของไทยเลยค่ะ
มีประวัติความเป็นมายาวนานมากและอยากประกาศความเป็นไทยในเรื่องนี้ให้ดังไปทั่วโลกมากยิ่งขึ้นค่ะ
พร้อมกับบอกด้วยนะคะว่าจากพระเอกลิเกมาต่อยมวยเนี่ยโอ้โหมันลำบากนะพี่
เวลาซ้อมก็ต้องซ้อมกันนานแต่เพื่อแม่ยกเพื่อแฟนคลับ
ทั้งแน็กทั้งโน่บอกเลยผมเต็มที่
การเรียนมวยกับการเล่นลิเกเนี่ยมันห่างกันผมใช้คำว่าฟ้ากระดินเลยนะ
ความเหนื่อยในการในการซ้อมมวยกับความเหนื่อยในการซ้อมลิเกเนี่ย
มันจะต่างกันตรงที่ลิเกเราใช้สมอง แต่ว่ามวยเนี่ย
พอเราใช้กำลังมากจนเกินไปบางทีสมองมันขาดอากาศนะ
ตอนแรกก็แบบคิดว่าเฮ้ยเราจะไหวไหมแต่พอใจมัน
ใจมันมันมันมันเป็นความฝันของเราครับขอบคุณขอบคุณมากเลย
เป็นส่วนใหญ่หลายท่านหลายคนก็ไม่สามารถมาได้
ก็จะฝากเป็นรางวัลออนไลน์มาพี่เขาก็เดินทางมาจากหลายจังหวัด
มาจากนครสวรรค์กันอะมาจาก ชลบุรีชลบุรี

ให้เอาหมัดซ้ายฮุกขวา

นี่คุณผู้ชมนี่ขนาดแบบว่าบวงสวงนะ
โอ้โหแฟนคลับเนี่ยมาจากนครสวรรค์มาจากต่างจังหวัดมาเชียร์เลย พูดเก่ง
ฟาดคางเข้าให้นะคะนอกจากสองพระเอกหนุ่มสุดฮอตแล้วนะคะ ยังมีนักแสดงท่านอื่นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่โดโด้ก็มา พี่โดโดยุทธพิชัยนะคะ คุณสนสนธยาเนี่ยค่ะ หรือว่าสนเดอะสตาร์ เอกชัยศรีวิชัยนะคะ แต่ว่าคือป้าเอกไม่ได้มาติดภารกิจ
นะคะแต่ว่าใดๆก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบว่าน่าติดตามมาก ถือว่าเป็นเรื่องราวไทยๆนะเป็นมวยไทย
น่าจะเข้าถึงได้ทุกคนนะคะ